ดูการเมืองกันหน่อยค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีกระแสข่าวออกมาหนาหูมากว่าในที่สุดแล้ว
เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์จะจับมือกันตั้งรัฐบาลเพื่อสกัดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังเลือกตั้งนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะทั้งสองพักออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วนะคะว่าเป็นไปไม่น่าจะได้ค่ะ
รวมถึงที่ต้องลุ้นกันในสัปดาห์นี้ก็คือ ตกลงแล้ว ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เราจะยังได้เลือกตั้งกันอยู่หรือเปล่านะคะครับ
ต้องรอติดตามกันในวันนี้แหละค่ะว่าจะมีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสในราชกิจจานุเบกษา
ตามที่หลายฝ่ายเขาคาดการณ์กันหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้กกตเองเนี่ยเตรียมวางกรอบเวลานัดหารือ เพื่อประกาศวันเลือกตั้งที่ชัดเจนภายในวันที่ สี่ มกราคมเอาไว้แล้ว

ก็คงสนใจว่าเลือกตั้งแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหม
มีการปฏิวัติรัฐประหารไหมมากกว่า
นอกจากนี้นะคะก็ยังย้ำคำพูดของตัวเองด้วยที่บอกเอาไว้ว่า
ถ้าพักเนี่ยไม่ได้สอสอจำนวนหนึ่งร้อยที่นั่ง

ซึ่งณวันนี้หากเอาจำนวนคะแนนเสียงเลือกตั้งปีห้าสี่
มาคิดคำนวณตามระบบจัดสรรปันส่วนผสมแล้วเนี่ยนะคะ
นายอภิษฎบอกว่าก็น่าจะได้ที่นั่งประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าที่นั่งอะค่ะ
แต่ก็หวังว่าจะได้มากกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นี้นะคะ
ส่วนจะได้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับประชาชนแล้วล่ะค่ะ
ด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
ก็ปฏิเสธชัดเจนเหมือนกันนะคะที่บอกว่าเพื่อไทยจะไปจับมือกับประชาธิปัตย์เนี่ย
โดยยืนยันบอกว่างงเหมือนกันนะว่าข่าวนี้ออกมาได้ยังไง
เพราะว่าเพื่อไทยไม่เคยหารือหรือว่าพูดคุยเป็นการภายในกับคนในพักประชาธิปัตย์มาก่อนเลย
ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ในการนำเสนอนโยบาย
ซึ่งเจตนารมณ์ของพักเพื่อไทยมันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
คือการคืนประชาธิปไตยให้กับประเทศ
และให้ต่างชาติเกิดความมั่นใจว่ามีประชาธิปไตยที่เป็นสากล
เพราะฉะนั้นพักเพื่อไทยพร้อมที่จะทำงานกับพักการเมืองไหนก็ได้
แต่ต้องไม่ใช่พักที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยจะชูนายชัชชาติสิทธิพันธ์ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง
ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็พูดคุยกันภายในพรรคเสมอนะ
แล้วตัวเองก็จับมือทำงานร่วมกับนายชัชชาติมาโดยตลอดด้วย
ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่านายชัชชาติเนี่ยตอนสมัยที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคม
ได้ใจประชาชนไปเยอะมาก
คือไหนจะมีการถูกเอารูปมาทำเป็นมีมถูกไหมคะ
เพราะว่าเป็นรัฐมนตรีเรียกว่าอะไรนะแล้วก็เป็นแบบสายสตรองมาก
แล้วก็ลงพื้นที่จริงทำจริงคือเป็นบทบาทที่คนรู้สึกว่า
ไม่ค่อยได้เห็นจากนักการเมืองก่อน
ก็เลยเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนในยุคนั้นเยอะมาก

ฉายาเขา ใส่เสื้อกล้ามสีดำ แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีด้วยจ้า
กางเกงขาสั้นสีดำถือถุงกับข้าวเดินอยู่

คือท่านเป็นในยุคที่ผมกำลังวิ่งข่าวอยู่
ก็เลยสนิทกันแล้วก็รู้ว่าท่านมีความสามารถเรื่องของเศรษฐกิจ

เพราะว่าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคม

ก็ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ